ไปสวนน้ำเศรษฐกิจพอเพียงค่ะที่นี่เขาบอกว่าเป็นสวนน้ำแห่งเดียวในสงขลา
ไปดูกันบรรยากาศจะดีแค่ไหนค่ะ
นี่สวยงามไหมคุณ

เป็นทัศนียภาพที่สวยงามเขียวขจีมากแล้วก็โอบล้อมไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์จากป่าธรรมชาติ

เป็นพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่เลยนะ ติดอยู่กับอ่างเก็บน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ของอุทยาน
โอ้สวนน้ำแบบนี้นี่ไม่ต่างอะไรกับกระชังปลาเลยนะครับ ล็อกล็อกล็อก

ต้องบอกว่าคือมีความผสมผสานกัน ระหว่างการทำเกษตรการปลูกผักการเลี้ยงปลา ยังไง
แล้วก็ทำเป็นสวนน้ำแบบนี้นี่มีถีบเป็ดด้วยเนี่ย

เออนะเป็นสวนของลุงโรดนะคะเขาเรียกกันว่าสวนน้ำลุงโรด
เจ้าของสวนเขาบอกว่าเขาจะทำเป็นสถานที่อนุรักษ์ต้นน้ำ
แล้วก็ทำการเกษตรแบบพอเพียงด้วย
ที่ดินที่นี่มีค่ามากใครมาซื้อก็ไม่ขายนะ
ลุงบอกว่าอยากจะทำเป็นสวนน้ำไปฟังเสียงลุงโรธกันค่ะ
พื้นฐานเบื้องต้นไม่ได้คิดจะทำเป็นสวนน้ำนะครับจะทำเป็น ที่เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาทีนี้
แต่ว่าบังเอิญผมเป็นคนที่รักธรรมชาตินะครับอยู่กับธรรมชาติมาตลอดผมก็จัดภูมิทัศน์ข้างบนนี้ ให้เป็นที่พัก
กันไปแล้วคนก็ค่อยเฮกันมาเฮกันมาเฮมา

จนกระทั่งสุดท้ายผมต้องเปิด อ่าเห็นไหมคุณ จากที่แบบอะเป็นส่วนตัว อ๋อ

ประทับอกประทับใจก็ต้องกลายเป็นสวนน้ำแบบนี้แหละค่ะ

ในการมาเล่นน้ำมาแช่น้ำอยู่กับ
อยู่กับปลา คือปลาก็มี ส่วนที่เป็นกระชังปลาก็มี

เรียกกระชังคนเลยเหรอ

ลงไปนี่คือสปาปลาเลยนะคะคุณ

แล้วคุณก็เห็นนะใช่ไหมว่ามีเลี้ยงปลา มีเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะ
ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีทุกอย่าง

ส่วนปลาที่เห็นเนี่ยนะคะรวมไปถึงสัตว์อื่น
ความสดความอร่อยความสะอาด

ก็มีการหมุนเวียนตลอดเวลามันก็จะใสดีต่อปลาด้วยดีต่อคนดูแลด้วยนะคะ ครับ
ขอร้องพวก พี่น้องที่มาเที่ยวตรงนี้ว่า

อย่าทำลายธรรมชาติ อย่างเช่นว่าในแหล่งน้ำก็ดีนะครับ
ผมก็ขอร้องว่าห้ามนำอาหารลงไปทาน
ห้ามนำเครื่องดื่มลงไป ทานตรงนั้นนะครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเราดูแลในเรื่องความสะอาดของน้ำ นะครับ
เพราะว่าน้ำตรงนี้ให้มันเป็นสมบัติของบุคคลทั่วไป
และเป็นบุคคลที่ว่าเลยจากเราไปด้วย อ่า
คุณลุงก็ย้ำว่าคุณลุงตั้งใจทำแบบนี้เพื่อประโยชน์ของสาธารณชนแล้วเนี่ยนะ
ใครมาเที่ยวก็ช่วยกันดูแลหน่อยด้วยกัน
เหมือนเป็นบ้านของตัวเองเหมือนเป็นสวนของตัวเอง
เพราะอนาคตคุณลุงก็อยากจะเตรียมเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียง
แล้วก็จะเปิดตลาดให้คนในชุมชนนำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายด้วยนะคุณ
เหมือนแบบเป็นตลาดนัดย่อมเลยล่ะ
ใครที่ไปเที่ยวที่พาลูกหลานไปเที่ยวแบบนี้

ที่ว่าเป็นสวนน้ำเกษตรพอเพียง
พอพาน้องหนูเขาเข้าไปเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของเกษตรพอเพียงไปด้วย
ถูกต้องค่ะคือได้ไปได้รับความสนุกสนานได้ไปเที่ยวคลายร้อนแล้วได้ความรู้กลับบ้านด้วย
ถือว่าแบบผลิตภัณฑ์เลยการเกษตรกลับบ้านไปกินสบายด้วยนะ
และที่สำคัญคือเขาทำทุกอย่างได้แบบลงตัวมาก
มีกระชังปลาในส่วนหนึ่งมีคนเล่นส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้
น้องหนูก็จะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วย